คุณผู้ชมคะมาอัปเดตหนุ่มขาวใสคนนี้กันบ้างดีกว่า
เต๋าเศรษฐพงศ์นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานอีเวนต์
ก็เลยไม่ได้เจอตัวหนุ่มเต๋าสักเท่าไหร่นะคะ
ล่าสุดนี่คุณแม่ของหนุ่มเต๋าอย่างที่รู้กันดีว่าเขาเป็นพยาบาล
เขาไปออกหน่วยพยาบาลในพื้นที่สีแดงนั่นก็คือจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
คุณผู้ชมล่าสุดหนุ่มเต๋าบอกว่าตอนนี้คุณแม่กลับมาทำงานอยู่ที่จังหวัดกาลสินแล้วนะคะ
คุณแม่ของหนุ่มเต๋าเนี่ยจริงเป็นทีมพยาบาลจากโรงพยาบาลกาลสิน
ที่ลงปฏิบัติภารกิจในพื้นที่สีแดงก็คือจังหวัดสมุทรสาครนั่นแหละ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องผ่านการกักตัวให้ครบสิบสี่วัน
แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้ง
และผลออกมาเป็นลบนะคะ
ด้านลูกชายอย่างหนุ่มเต๋าเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า

ที่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างตั้งใจ
ส่วนตัวเองตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

เพราะเชื่อว่าคุณแม่ดูแลตัวเองอย่างดีแน่นอน
และหากมีโอกาสที่เหมาะสมก็จะกลับไปบ้านเกิด

เพราะว่าไม่อยากจะเดินทางเข้าออกจังหวัดต่าง

เต๋าบอกว่างานโชว์ตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปไม่มีเลย

รวมไปถึงงานในโซเชียลทั้งยูทูปทั้งติ๊กต๊อก
ซึ่งก็ยอมรับนะคะว่าค่อนข้างยากอยู่พอสมควร

เป็นช่องทางหารายได้หลักเลยก็ว่าได้ค่ะ

ก็ต้องอยู่ให้ได้ครับในในสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ
ที่บ้านด้วยครับที่บ้านก็ช่วยเก็บตังค์

คงไม่มีเหมือนกันเพราะรายได้ก็หายไปเยอะนะครับ

ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มองหาอาชีพเสริมกันไปแล้วแหละเนาะ